วันนี้มีความคืบหน้านะคะกรณีที่มีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดนครราชสีมา
ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีนักเตะศูนย์หน้าทีมสวัสดิ์แคทนะคะ
ในข้อหาบุกรุกเข้าไปในเคหาสถานยามวิการและกระทำอนาจารย์
ทำให้วันนี้ค่ะนักเตะศูนย์หน้าทีมสวัสดิแคทได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะคะ

ตัวเองนั้นตั้งใจจะเข้าไปหาแฟนสาว
ไม่ได้จะไปกระทำอนาจารย์นักศึกษาสาวคนนี้แต่อย่างใด
ในขณะที่ผู้จัดการทีมสั่งพักงานโดยไม่มีกำหนดแล้วค่ะ
พันตำรวจเอกวิทยานิไซโยผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี หรือสวัสด์แคทนำตัวนายพร้อมพงษ์กรานสำโรงอายุ สามสิบ ปี นักเตะตำแหน่งศูนย์หน้าของทีม
แถลงข่าวหลังถูกนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมา แจ้งความดำเนินคดี ข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิกาลและกระทำอนาจารผู้อื่น
โดยผู้จัดการทีมสวาทแคทกล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบต่อชื่อเสียงของสโมสร จึงมีบทลงโทษ สั่งพักงานนายพร้อมพงษ์ทันที โดยไม่มีกำหนดระยะเวลา และขอโทษแฟนบอลด้วย
ขณะที่นายพร้อมพงศ์กล่าวยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
โดยยอมรับว่าวันที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เดินทางพร้อมกับเพื่อนในทีมอีก สาม คน ไปบ้านพักของนักศึกษาสาว เพื่อไปตามหาแฟนสาวที่คิดว่าหลบมาพักกับเพื่อนที่บ้านหลังนี้ หลังก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะกัน
โดยเปิดประตูเข้าไปในบ้านจริง แต่ไม่ได้งัดประตูหรือทำลายมุ้งลวด เพราะประตูสามารถเปิดเข้าออกได้อยู่แล้ว และไม่ได้กระทำอนาจารแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ได้ไปทำอะไรครับผม อืมเราใช้เวลาอยู่ในบ้านนานไหมครับ ไม่ครับไม่นานครับผม แล้ว
สู้ขัดขืนจนขีดขวนตามร่างกาย
โดยหลังจากนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
และจะต่อสู้ทางคดีเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาล
พร้อมยอมรับกับบทลงโทษหลังถูกสั่งพักงานค่ะ
นักศึกษาสาวผู้เสียหายก็ยืนยันนะคะ
ว่าจะไม่มีการยอมความอย่างเด็ดขาด
และขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายเช่นเดียวกัน
ซึ่งพันตำรวจโทวรเชษป้องสุธาธาน
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรจอหอเจ้าของคดี
เปิดเผยว่าจากนี้ไปจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำเพิ่มเติม

เพื่อสรุปสำนวนคดีเสนออายการส่งฟ้องต่อสาร
คาดว่าประมาณสองสัปดาห์จะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ค่ะ
ซึ่งเมื่อเย็นวานนี้นะครับ สามสิบเอ็ด มกราคม
เขามีเตะอุ่นเครื่องกันระหว่างทีมสวัสดิแคทกับทีมอุบล
คืออยู่ระหว่างการพักงานอย่างไม่มีกำหนด

เดี๋ยวเรื่องของคดีเนี่ยอย่างที่คุณเขมสอนบอกว่า

ว่าบทสรุปคดีนี้จะเป็นอย่างไรหากมีความคืบ